ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะเจ้าของคลิปเขาแชร์เอาไว้เขาบอกว่าตั้งใจจะแชร์เพื่อที่จะเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับ
ตเตอรี่ที่หมดอายุแบตเสื่อมอะไรแบบนี้คนโพสต์เขาบอกว่าทิ้งไปเถอะไม่ต้องเสียดาย
เพราะว่ามันอันตรายจริงไอ้แบตระเบิดเนี่ยมันระเบิดจริงนะแล้วเหตุการณ์นี้ระเบิดเข้าหน้าเลยแล้วไอ้น้ำกรดอะเข้าตาด้วยดีไม่ตาบอดนะคะ
ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ เตือนเพื่อนๆไว้เป็นอุทาหรณ์เลยครับ แบตเสื่อมแบตเก่าทิ้งไปเลยครับดูผมครับ ผมแค่จะหยิบพั่วออกแค่นั้นเองครับระเบิดใส่หน้าเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับน้ำน้ำกดเข้าตา ความร้อนของมันถ้าใครไม่โดนไม่รู้เลยครับร้อนมากๆครับ
เนี่ยกระโดดดีดออกมาเลยอะเพราะว่าไอ้น้ำกรดที่อยู่ในแบตอะค่ะเข้าตาเขาเลยนะแล้วไหนจะมีเศษพลาสตงพลาสติกกระเด็นเข้าหน้าเขาอะดีนะข้างๆมีก๊อกน้ำพอดีอะรีบล้างตารีบไปโรงพยาบาลนะคะ

กำลังชาร์จอยู่กำลังจะถอดขั้วแบตเตอรี่โอ้โหมันระเบิดเลยอะ นายเด่นชัยบอกว่าตอนระเบิดน้ำกรดกระเด็นเข้าหน้ากระเด็นเข้าตาก็เลยรีบไปเอาน้ำเปล่าล้างหน้าล้างตานะคะไปหาหมอที่โรงพยาบาลยังดีนะตาไม่บอดนะคะแค่ปวดแสบปวดร้อนสาเหตุก็คาดว่าเพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อมสภาพแล้วก็ตอนที่ถอดขั้วมัน
ตเตอรี่ตัวปัญหาเนี้ยใช้มา สี่ห้า ปีแล้วมันถือว่าเก่าและเสื่อมแล้วนะคะปกติปีสองปีก็ต้องเปลี่ยนค่ะเพื่อความปลอดภัย ถูก เนี่ย สี่ห้า ปีแล้วไง ที่เจ้าของโพสต์เขาบอกอะ ที่ไม่เปลี่ยนแล้วนำมาใช้งานเป็นแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่นชนิดนี้ อ่าใช่ถ้ารถยนต์เนี่ยสองปีนี้ เปลี่ยนเลย ครับ
ใช้งานได้นานก็จริงแต่มันก็เสี่ยงอันตรายถ้าใช้งานนานเกินไป
แบตเตอรี่ระเบิดอาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดการลัดวงจรภายในอะค่ะ
สาเหตุก็คือน้ำกลั่นด้านในเนี่ยมันมีน้อยแล้วก็ชาร์จไฟอยู่ด้วย
แล้วมันเก่าด้วยมันก็เลยระเบิดขึ้น
แนะนำว่าถ้าแบตเตอรี่เก่า ทิ้งไปเลยค่ะเปลี่ยนเลยดีกว่านะคะ
อาจารย์ก็บอกนี่ยังโชคดีนะคะที่ตาไม่บอด
เพราะว่าถ้าน้ำกรดเข้าตาแบบนี้มันอันตรายจริง
เสี่ยงตาบอดเลยนะคะเนี่ยรีบล้างใหญ่เลย
โชคดีมีคนอยู่แถวนั้น คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปใส่รถยนต์อีกนะฮะ ใช่
เขาคิดว่าแค่ไปใช้เล็กน้อยอย่างเช่น
ใช่เขาเลยบอกว่า แต่ชาร์จทิ้งไว้ตั้งแต่บ่ายไง นิดเดียวไม่น่าเป็นไร
มาใช้ก็ทุ่มนึงแล้วอะแล้วชาร์จทิ้งไว้นานแล้วเก่าด้วย